ทำให้รู้สึกคิดถึงหนุ่มกัญชัยเลยได้อ่านข่าวนี้

คือวันนี้นายบุญมากคล้ายทอง

เขาเล่าเรื่องราวย้อนกลับไปเมื่อสิบปีที่แล้ว
ปีที่ผ่านมากับความอัศจรรย์ของน้องจ่อย
น้องจอยถ้าย้อนกลับไปเมื่อสิบปีที่แล้วเป็นข่าวไทยรัฐหน้าหนึ่งด้วยนะฮะ
เพราะว่าโรงพยาบาลพระมงกุฎเนี่ยเขายืนยันเลยว่า

น้องเนี่ยป่วยด้วยโรคเลือดฮะ
หัวใจห้องล่างขวาตีบตัน
ผนังกั้นหัวใจห้องล่างมีรูรั่ว
แล้วก็เส้นเลือดหัวใจเนี่ยเกินตั้งแต่แรกเกิดเขาว่าอย่างนั้น

แล้วก็เข้ารับรักษาการผ่าตัดที่โรงพยาบาลเด็กในกรุงเทพอย่างต่อเนื่องเขาว่าอย่างนั้นครับ
ขณะที่น้องสิบขวบหมอเขาก็ทำการผ่าตัดอีกครั้งหนึ่ง

คือน้องอยู่ในไอซียูเนี่ยภาพงานศพยังอยู่เลย

ใช้เครื่องช่วยหายใจมาตลอดนะเมคือ
แบบอยู่เพราะเครื่องช่วยหายใจเมย์เห็นมือเขาไหม เห็นป่ะ นั่นแหละมันหลุดในชาตอนนั้น นั่นไงมือ ค่ะ เห็นแล้วเมื่อกี้ จริงเหรอ
ก็ไม่เหลือแล้วไงมิ้นดูดิ คืออยู่ๆมันหลุดออก แต่ไปหลุดวันนั้นพอดีที่พี่สัมภาษณ์ เลย คือพี่เนี่ยดูอย่างเงี้ยคือมือเราไม่ได้จะหลุดทั้งหมดนะน้องคือบ้องบ้องป้องป้องจะหลุดทีละป้อง คือหมายถึงว่านั่งนั่งอยู่แล้วมันก็ไหลออกมาทีละอันสองอันอย่างเงี้ยเลยเหรอคะ แล้วทีละป้อง ข้อเพราะว่าเขาบอกโอเคก็ถามหมอว่าทำไมมันเกิดขึ้นได้ไง หลุดเป็นข้อๆด้วย
หมอเขาก็บอกว่าอ๋อมันเกิดขึ้นได้ถ้าออกซีเย็นเนี่ยมันไปเลี้ยงไม่พอ
ตรงนั้นเลือดเราก็จะเสียอะไรอย่างเงี้มันก็จะหลุดหลุดหลุดนี่ไงเม
ปรากฏว่าขนาดนั้นน่ะสิบขวบ
ร่างกายของน้องจ่อยไม่มีการปฏิกิริยาตอบโต้หรือโต้ตอบใดแล้ว
ไม่มีความดันในร่างกายไม่หายใจฮะ
แล้วก็เขาบอกเลยว่าตัวน้องเนี่ยเย็นเฉียบแล้ว
และพยาบาลแจ้งว่าน้องจ่อยตายไปแล้วในช่วงบ่าย
เขาว่าอย่างนั้นพ่อแม่แล้วก็ญาติเนี่ยหลังจากทราบทางโรงพยาบาล
ก็ได้ช่วยกันเตรียมงานเพื่อรอรับคือต่างจังหวัดอะเนาะ
ก็ต้องเตรียมงานเพื่อรอรับศพน้องเขานั่นแหละ
เตรียมโรงเย็นเครื่องไฟนิมนต์พระแล้วก็นำภาพน้องจ่อยเนี่ยนะ
ไปตั้งหน้าศพตามประเพณีเลย
แต่เกิดเรื่องอัศจรรย์เกิดขึ้นในช่วงเย็นฮะ
เจ้าหน้าที่เขาตายโรงพยาบาลประกาศนี่ไงมิ้น
โรงพยาบาลประกาศว่าเขาตายช่วงบ่ายใช่ป่ะ
ช่วงเย็นเจ้าหน้าที่ได้เข้าไปตรวจศพน้องจ่อย
เพราะว่าจะเตรียมเอาดอกไม้ถูกเทียนออกจากมือ
จะทำความสะอาดร่างกายนั่นแหละเอาง่าย
เปลี่ยนเสื้อผ้าศพอะเอาพูดภาษาชาวบ้านเลยเนาะ ค่ะ
ปรากฏว่าเท้ากระดิกได้ว่ะ

อยู่ในห้องเก็บเตรียมจะทำความสะอาด

เจ้าหน้าที่จึงได้แจ้งทางทีมแพทย์แล้วก็พยาบาลเพื่อมาดู
พร้อมกับวัดความดันปรากฏว่าความดันน่ะ
ค่อยขึ้นค่อยเริ่มขึ้นค่อยเริ่มขึ้นเว้ย
คือเขากลับมาว่างั้น ถูก
ก็นำตัวน้องจอยเนี่ยออกจากห้องที่เก็บ

เอาดอกไม้ทูบเทียนใส่มือแล้วอะ

ปรากฏว่าเขาก็นำตัวน้องจ่อยเนี่ยกลับเข้าไปทำการรักษา

นับจากวันนั้นจนถึงวันนี้สิบปีแล้วฮะ

ขนาดนั้นน่ะจำอะไรได้บ้างไหม
เขาบอกไปอยู่ที่ไหนไม่รู้ไปอยู่ที่ที่หนึ่งมีแต่หมอกมีแต่ควัน
พบแต่คนแต่งตัวโบราณนั่งกินข้าวกันเป็นกลุ่มกลุ่ม
บางคนก็ไม่ได้กินแล้วก็ได้พบกับตาที่ได้ตายไปแล้วเขาว่าอย่างนั้นนะครับ
บอกกับน้องจอยว่าจอยตายแล้วจึงมาอยู่ที่นี่
ในระหว่างนั้นเห็นเท้าฮีรันพนาศูนย์
ได้พบกับเท้าฮีรันพนาศูนย์ ท้าวฮีรันพนาศูนย์เป็นยังไง

ท้าวฮิรันพนาศูนย์เนี่ยคือถ้าสมมุติเดี๋ยวเดี๋ยวเสร็จแล้วจะ
เท้าฮิรันพนาศูนย์เนี่ยเมื่อก่อนรัชกาลที่หกเสด็จไปที่
ถ้าจำไม่ผิดเขาใหญ่หรือเปล่าเขาเรียกดงพญาเย็นอะไร

ปรากฏว่าก็มีคนบอกว่าเนี่ยท้าวฮิรันพนาศูนย์เนี่ย
อยากจะมารับอยู่อยู่ปกปักรักษาคุ้มครองราชการที่หก
ปรากฏว่าราชการที่หกน่ะก็เลยทรงอันเชิญเท้าอิรันปนาศูนย์มาไว้ด้วย
แม้กระทั่งรถที่ประทับเองก็จะมีเท้าฮิรันพนาศูนย์
หรือแม้กระทั่งเวลาที่พระองค์จะทรงเสวยอะไรกันเนี่ย

เมื่อก่อนตรงเนี้ยตรงนี้เป็นวังใช่ไหมฮะ

ก็เลยให้ทรงสร้างท้าวีรันตนาศูนย์เกิดขึ้น
อันนี้รู้เพราะไปทำรายการกระชาพามาเนี่ยแหละ
ปรากฏว่าเขาบอกเท้าฮิลันพนาศูนย์เนี่ยมา
มาหาเขารูปร่างเท้าฮิรันพนาศูนย์เนี่ย
สูงใหญ่เลยขี่ม้าเข้ามาหา

ให้เอาขนุนมาแก้บนด้วยนะ
ที่หน้ารูปปั้นท้าวิรันปนาศูนย์
ซึ่งรูปปั้นท่านก็อยู่ที่โรงพยาบาลพระมงกุฎ
หลังจากนั้นพี่ชายกับตาก็พามาส่ง
ก็คือคนที่ตายไปแล้วพี่ชายเขาตายไปแล้วตาเขาตาย
ก็พาเขามาส่งแล้วเอาดอกไม้ทูบเทียนออกจากมือน้องจ่อย

แล้วตั้งแต่นั้นก็ไม่เคยเจ็บป่วยเจ็บไข้อีกเลย

ก็คือออกซีเย็นมันไม่เลี้ยงแล้วไงมิ้น
ที่สำคัญเนี่ยทุกวันนี้
ก็กลายเป็นคนที่รู้เหตุการณ์ล่วงหน้าไปแล้ว
ฟังเสียงน้องจ่อยกันฮะ บนโน้นก็เสื้อผ้าก็จะไม่มี มีแต่เป็นคนแก่สมัยก่อนที่เราเคยดูนั่ง พระโขนงอะนะ มันจะเป็นอย่างนั้น แล้วทีนี้หนูก็ ก็แปลกใจก็ทำไมหนูมาอยู่ที่นี่ ก็ไปเจอพ่อใหญ่ที่เสียชีวิตไปก่อนหนูหนูไม่รู้หรอก ว่าหนูตายหนูก็ถามพ่อใหญ่
คนช่วยชีวิตหนูคือท้าวเทพิรัน
ที่อยู่ตรงโรงพยาบาลเก้ามงกุฎ
ตรงข้ามกับสถาปนิกเดินไปฝั่งถึง
แกบอกว่า ตอนนั้นหนูไปเจอเขาบนนั้นนะบอกว่า
กูมาช่วยชีวิตมึง
มึงบอกให้พ่อมึงไปแก้ขนุนให้กูด้วย อืม นี่คือแบบ กลายเป็นว่าน้องรู้ ล่วงหน้า ได้ด้วย ดูดิ เขาบอกเขาไม่เคยป่วย อยากเอามาเชิญมาออกรายการกระชาพาเนาะ โอ้ เอออีกสักรอบนึงใช่ไหม พี่หนุ่มก็คงอยากชวน
มาออกเหมือนกัน เชื่อได้ว่านั่ง อยู่เนี่ย เออให้หนุ่มก่อนฉันไม่กล้าเป็นศัตรู แม่ต้อง ต้องอาศัยช่วงนี้เพราะกักตัวไงไม่ต้องรีบเลย ไม่เป็นไรเรายอมมานางไปก่อนเถอะ
ตูกับใครก็เป็นได้ กับกัญชัยหนูอย่าไปเป็นกับตัวเขา เจอหน้าจ๊ะจ๋าเข้าไปลูก จ๊ะจ๋าดีหนุ่มดีหนุ่มเลิศหนุ่มทำถูก อย่าเป็น เพราะว่า ต้องอย่างนั้นต้องจ๊ะจ๋า